ที่จังหวัดอ่างทองค่ะมีชาวบ้านเขานำเนื้อวัวไปแก้บน
บางคนบอกว่าเอาเนื้อวัวไปแก้บนกับอะไรผีเสื้อสมุดเหรอยักษ์เหรอ
ไม่ใช่นะคะเขาเอาเนื้อวัวไปแก้บนกับจอราเข้

ใช่พูดไม่ผิดค่ะไปที่นี่ก่อนวัดหัวทุ่งอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
คุณคะคุณเห็นไหมเห็นยัง เห็นยังจระเข้เห็นยัง เห็นแล้ว อุ้ยไอ้เข้ยกมือไหว้ด้วยแล้วสัก
เข้เนี่ยตัวใหญ่สองตัวที่สตาร์ฟไว้ในท่ายืนแล้วก็มีการลงยัน
เลขอัคระเต็มตัวจราเข้เลยแล้วก็ยังมีลูกเบบี
จราเข้อีกจำนวนสี่ตัว วางอยู่ในวิหารเสาห้า เดี๋ยวนะ

จราเข้สตาร์ฟไว้ในท่านี้นะฮะ
หญิงวัยสามสิบแปดปี

ก็เลยเดินทางมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสตะ

ขอให้มีงานทำเลี้ยงดูครอบครัวได้
แล้วก็ขอตัวเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบสักหน่อยหนึ่ง

และยังไงคุณเขากลับมาครั้งนี้เพราะ
เขาสมใจปรารถนาแล้วจ้ะ
กลับไปบ้านหางานทำก็ได้
มีงานทำสมดั่งใจแถมยังถูกรางวัลอีกด้วย
วันนี้กลับมาทั้งทีเดินทางมาพร้อมครอบครัวเลย
นำดอกบัวมาถวายแก้บนกับหลวงพ่อโสตะ
และก็นำเนื้อวัวมาแก้บนกับ

ถูกต้องและแน่นอนว่าเขาไม่พลาด

มานำกลองยาวมาแก้บนกันรอบวิหารเลยนะมากันคึกคักเลย
มีผ้าป่ามาถวายอีกด้วย

คือแปลว่ามีคนเดินทางมาแก้บนเยอะ
มาทำบุญที่วัดแห่งนี้เยอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องราวของความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อในวิหาร

ถึงทำให้มีกองยาวมาลำแก่บน
มีผ้าป่ามาทอดที่วัดอะไรต่างเหล่านี้

เอาเขามีแต่ไปลำแก้บน

อยากตีกองลุยตีแล้วมันจะได้ดังไหม เออดังไปเลยป้องป้อง